คุณผู้ชมครับหนังหน้าครูเชื่อว่าท่านคงพอจะเคยได้ยินข่าวบ้าง อ่าว่ากันว่านี่คือหนังจากใบหน้าของครูบาอาจารย์จริงๆ อืม
มีมาตั้งแต่โอ้โหยุคไหนสมัยไหน
คือเป็นหนังขออนุญาตศพใช่ไหมคะ?
ใช่อาจารย์เนี่ยจะสั่งเสียไว้ ครูบาอาจารย์จะสั่งเสียลูกศิษย์เอาไว้
ว่าถ้าสิ้นไปเนี่ย สามารถที่จะ ตัดจะลอกจะดึงหนังหน้ามา แล้วก็เก็บเอาไว้บูชาได้นะ

แล้วก็สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น
แต่อีกมุมนึงเนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงในสังคมว่าจริงเหรอ

นักประวัติศาสตร์นักวิชาการก็บอกในบันทึกประวัติศาสตร์เขาไม่เคยมีนะ
อันนี้ใช่หรือไม่ใช่จริงหรือไม่จริงยังไงขึ้นอยู่กับความเชื่อ
แต่ แจ็คจิล ฝาแฝดกูรูเครื่องรางของขลังอดีตนักร้องดังเนี่ย เขามี เขามีเก็บอยู่เนี่ยห้าสิบสองหน้านะฮะ

หน้าแล้วเขายืนยันว่าของจริงมีจริงๆเขาเจอเรื่องราวต่างๆนานาของเขาล่าสุดมีพิธีบวงสรวงนะฮะท่านผู้ชมครับเอาลองดูนะฮะ บริษัทต่างๆที่กำลังจะทำอยู่ ก็ขอให้สัญญา สักครู่นะคะ
นี่คุณฝนธนสุนทรนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับ มาร่วมพิธีบวงสรวงด้วยกำลังไหว้หนังหน้าครูอยู่ แล้วก็มีอาการร้องไห้ออกมา
คือเราได้คุยกับจิลจักรพงศ์นะฮะ แล้วก็คุณปิ๋มซีโฟนะฮะนี่ก็นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับที่มาร่วมพิธีบวงสรวงด้วยนะฮะ ค่ะ
หนังหน้าครูห้าสิบสองใบหน้านะครับ คือจิวเนี่ยบอกว่า หนังหน้าครูมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นนะ
ลูกศิษย์เนี่ยจะเก็บเอาไว้บวงสวงขอพรสืบทอดกันมา จะเป็นคณะละครนอกเล่นนอกวัง
เจ้าของหนังหน้าก็คือครูเนี่ยจะสั่งเสียเอาไว้อนุญาตให้ครอบครองได้หลังจากที่เสียชีวิต
ตอนที่เจอกันอยู่ดีเนี่ยมาทักคุณจิล นี่ฮะทั้งหมดที่เก็บครอบครองไว้นะฮะ
ยืนยันว่าเป็นหนังหน้าของมนุษย์ของคุณครูบาอาจารย์ในอดีตทั้งหมด

ตอนนั้นคุณตาวัยเก้าสิบสี่ปีเนี่ยอยู่ดีมาเจอเนี่ยถามคุณจิลเลยบอกนี่ดาราใช่ไหม
มานี่ช่วยเอาหนังหน้าครูไปดูแลแทนหน่อย
เพราะตาอายุเก้าสิบสี่ปีแล้วไม่สามารถจัดพิธีบวงสวงได้ทุกเดือนทุกปี
คุณจิลก็เลยรับมาดูแลต่อ ทีแรกได้มา ยี่สิบเอ็ด หน้าตั้งแต่ปี สองห้าห้า
จนกระทั่งปีสองห้าหกหนึ่งเนี่ย ฝันแล้วก็ได้เจอเจอเพิ่มเติมอะไรอีกจนปัจจุบันเนี่ยมีห้าสิบสองหน้า
ลองฟังกันดูหน่อยนะฮะ
ให้มาดูเองพิสูจน์เองขอกันเอาเอง
จะได้ จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยได้พลังจากครูไป
แล้ววันนี้พูดตรงว่าเมื่อกี้บางสกุลไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
พลังงานท่านจะแบบสูงที่สุดพลังงานและทุกคนที่ขอมา
อย่างทางรายการนี้ถ้าใครได้เห็นอธิษฐานขอเลยครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์เอง
อะไรที่ยังค้นไม่พบค้นไม่เจอ แต่มันมี

อินเตอร์เน็ตอะไรต่างทุกอย่างต่างมันก็จะขึ้นมาก็
ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันมันมีหรือมันไม่มีเพราะมันไม่มีในบันทึก

มีคนมาติดต่อขอซื้อชิ้นละล้านห้าแต่ไม่ขายนะฮะ

แต่คุณจิลก็เลยบอกว่าเอาก็แล้วแต่ความเชื่อก็แล้วกัน